คุณผู้ชมมาต่อกันเลยดีกว่าเมื่อเช้านี้หกโมงเช้าตื่นเลยจ้า
ไปบวงสวงค่ะที่ศาลหลักเมืองค่ะบวงสวงละครเรื่องใหม่ของคุณต่ายณัฐพล คื ค่ะ
ก่อนหน้านี้เขาออกจากแบบวิกน้อยสีมาหลายปีแล้วนะคะ ล่าสุด comeback ในฐานะผู้จัดได้นักแสดงนำนะคะแชคกี้แชคลีน
ไม่ใช่แจ๊กกะลีนคนนี้นะคะแม่น้องบองเนี่ยแหละค่ะ

ภารกิจนี่ไงใบสมัครเป็นสะพ้ายบ้านพี่เกรทวรินทรยืนหนึ่งเลยจ้า
กี้บอกว่าจริงหนูอยากทำแค่ขำพี่เอาไปมา
โอ้โหตายแล้วคนทำตามเต็มไปหมดเลยค่ะ
ส่วนเลขที่บอกอะค่ะสามห้าเจ็ดหรือสามเจ็ดห้าที่นางบอก
เออนางบอกว่าจริงอะพี่หนูพูดมั่วแต่ว่าหนูไม่มั่วนะคะ
วันที่ สิบเจ็ด เจอกันที่แผงลอตเตอรี่จ้ะ

สำหรับช็อตล่าสุดนะคะที่เอาดอกไม้ฝากพี่เกดให้แม่กุ้งเนี่ยคือวันนั้นไปทำงานด้วยกัน
ฝากจริงนะคะคือฝากให้เพราะว่าคิดถึงแม่

ขอบคุณจ้ามีคนโทรมาเต็มไปหมดเลยจ้า
ไม่ได้ซื้อทองนะจ๊ะสมัครเป็นสะพ้ายจนแม่มึนแล้วจ้า

ท้ายคุณผู้ชมสาวโสดอย่างแจ๊กกี้ทำอะไรรู้ไหมคะ

ไปต่อพรบค่ะไปสำนักงานเขตเหมือนกันไม่จดทะเบียนสมรสนะคะ
ต่อพรบเสร็จปุ๊บทำคอนเทนต์ตำส้มตำ

คุณผู้ชมไปฟังตลกจริงไปฟังเลยค่ะ
แม่กุ้งอะยังไม่มีแต่ว่าแม่กุ้งก็ฝากแบบผู้จัดการมาอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ นี่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะทองเอ๊ะทองขายได้ไหมนะ

ก็เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะมีแบบเข้าชิงไหม

ก็รู้สึกว่ามั่นไปไหมนะหมายเลขหนึ่ง
ค่ะเมื่อวานก็ไปทำเอกสารทางราชการค่ะ

โอ้โหใหญ่โตมโหลานอย่างนี้
ใช่ฉันน่ะตำส้มตำอยู่ข้างน้ำตกจ้ะ แล้วอยู่ยังไงอะเราอะ

ไปน้ำตกทำคอนเทนต์กลับบ้านนอน
เศร้าเหรอยังไงพี่แจ๊คนะหัวอกเดียวกันนะเรา

ทำให้ทำเอฟเฟคไม่คิดว่ามันจะเศร้าขนาดนี้นะ